กลับมาในช่วงนี้นะครับมาอย่างเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าวันพรุ่งนี้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้นใครมีโอกาสได้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
นี่เป็นการคาดการณ์คุยกันไว้ก่อนนะครับเอาลองดูกันหน่อยว่าผู้สมัคร ทั้งหมดมีทั้งหมด
คนเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามีใครบ้างนะครับสำหรับตัวผู้สมัครที่จะลงรับเลือกตั้งนายกสมาคมในวันพรุ่งนี้ครับ ครับ
ก็ติดตามรายละเอียดไปพร้อมกันเลยนะครับนี่คือหกคนที่จะต้องต่อสู้กันในวันพรุ่งนี้
หมายเลขที่ขึ้นมานั้นก็เรียงลำดับจากการที่ใครเดินทางไปสมัครก่อน
เท่านั้นเองนะครับเรียงตามลำดับนั้นเลยหมายเลขหนึ่งคุณธวัชชัยสัจกุลหมายเลขสองพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงหมายเลขสามนายพินิจ ศศินินนะครับนี่เป็นคนที่ไม่มีทีมงานมาสมัครเป็นรายบุคคลไม่มีสภากรรมการหมายเลขสี่ดรชาวิทย์ผลชีวินหมายเลขห้านายณัฐพลทีพสุวรรณนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่สมัครเป็นรายบุคคลและหมายเลขหกพันตำรวจโทชัยทรัพย์รัตน์
ไปเริ่มกันที่หลีกล่างก่อนกับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอคอและงอ
ก็มี๓รายการซึ่งจะให้สิทธิ์ทั้งหมดหกทีมนะครับก็คือทีมที่เป็นแชมป์กับรองแชมป์
เมื่อลองยังเสียงดูพบว่าจะมีจำนวน ห้า สโมสรที่สนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศ ห้า เสียง
และแบ่งให้สนับสนุนดรชาญวิทย์เพียงแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นครับ
ไปที่ลีกดิวิชั่นสองนะครับลีกภูมิภาคก็เป็นลีกที่มีคะแนนเสียนั้นสูงสุด สามสิบ ทีมนะครับ
อย่างเสียงดูแล้วพบว่าทั้งหมดน่าจะเทใจให้กับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเพราะว่ามีการเปลี่ยนเสียงถึง ยี่สิบแปด เสียงจากเสียงเดิม
โดยมีสองเสียงที่เคยอยู่ในสามสิบเสียงเดิมก็คือนนทบุรีแล้วก็นราธิวาสมาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับ
โอ้โหอย่างเสียงกันแค่นี้นี่คะแนนแทบจะขาดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนในลีกดิวิชั่นหนึ่งครับก็มีทั้งหมด สิบแปด เสียงจาก ยี่สิบ ทีมนะครับ
ซึ่งจะให้สิทธิ์กับทีมที่อยู่ในลำดับตามตารางคะแนนหลังจบรุ่นการ สองพันสิบห้า
ซึ่งในจำนวนนี้นี่คาดว่ามีถึง สิบสอง เสียงครับที่สนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศครับก็นำมาโดยประจวบกับอ่างทองที่เปลี่ยนขั้ว

จากคนที่มีสิทธิ์มีเสียงในสโมสรจริงก็จะเอ่ยชื่อได้ครับ
มาดูเสียงในส่วนสุดท้ายกับลีกสูงสุดไทยพรีเมอร์ลีกสิบแปดทีม
ก็คาดว่าเสียงที่สนับสนุนหลักของพล

ที่มีความสัมพันธ์กับสมาคมฟุตบอลในชุดเก่านำโดยเมืองทองยูเนเต็ด ที่เหลืออีกหนึ่งเสียงคาดว่าจะเลือกนายธวัชชัย

แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดเผยชื่อสโมสรได้ครับ

พลตำรวจเอกสมยศจะได้ทั้งหมด หกสิบ เสียงครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนดรชาญวิทย์ตามมาเป็นที่สองด้วยคะแนนสิบเสียง
นั่นทำให้พลตำรวจเอกสมยศจะครองตำแหน่ง
ยกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไป
ด้วยคะแนนเกินกึ่งหนึ่งตามระเบียบนะครับ
ก็คือมากกว่า สามสิบเจ็ด เสียงนะครับ
ใครจำได้ถ้าเกิดว่าเห็นว่าไทยรัฐทีวีนั้นเคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นห้าสิบห้าเสียงนะครับตอนนี้เพิ่มมาอีกห้าเสียงแล้วครับ
ไปดูศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพโพลนะครับ
ได้พูดถึงผลการสำรวจความคิดเห็นในหัวข้อ
ความคาดหวังของแฟนบอลที่มีต่อ
นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ในการพาบอลไทยไปบอลโลกก่อนการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้
ปรากฏว่าร้อยละสี่สิบสองจุดหกนะครับ
อยากได้บิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

รอลงมาก็เป็นโค้ชหลังดรชาวลิตผลชีวิน
ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสอง และบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนะครับ
ร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด ครับ